คุณผู้ชมคะน้องโชคที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในห้องเรียนคอมพิวเตอร์
แล้วน้องเอที่เป็นเพื่อนเนี่ยนะคะพกปืนไปโรงเรียนแล้วบอกว่าปืนลั่น
คุณผู้ชมคะตัวมือยิงเนี่ยไปขอขมาศพน้องโชคแล้ว
แต่คุณแม่กับคุณยายของน้องโชคบอกว่าทำไมเพิ่งจะมา
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งกี่วันแล้วทำไมเพิ่งจะมา
ก่อนหน้านี้คุยกันน้ำเสียงก็ไม่เห็นว่ารู้สึกผิดหรือสำนึกผิดอะไรเลย
แต่น้องเอมือยิงไปขอขมาศพน้องโชคแล้วน้องเอบอกว่า
ผมไม่ได้ตั้งใจผมเสียใจมันจุกอยู่ในอกเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
ดีนะเว้ย ไว้เจอกันใหม่ขอขอโทษสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย

พูดไปพูดกับเพื่อนก็พูดไปเพื่อนกับเพื่อนที่เคยคุยกันอะ พูดไปเลย อโหสิกรรมให้ด้วยนะ
เพื่อนผมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งใจ เออรู้ พูดไปเลยใน ใจหนู เออชาติหน้ามีจริงเอามาเป็นเพื่อนกันใหม่
อะ เราเสียใจ
อยาก ขอโทษไหมเอาไว้ เจอกันใหม่นะ

โทษครับพี่ ผมโคตรรู้สึกผิดอะ

นี่คือประโยคการขอขมา
เนี่ยพกปืนไปแล้วทำเพื่อนคนนึงต้องเสียชีวิตเนี่ย

แต่ประโยคที่พูดทำให้ทั้งคุณแม่คุณยายอาจจะยิ่งโกรธด้วย ซ้ำ เนี่ยเนี่ย ไปดีนะ เว้ย ไว้เจอกั

น้องเอมือยิงน้องโชคอะค่ะมาขอขมาต่อหน้าโรงศพ
ก็ตอนแรกเหมือนกับไม่ยอม มาตาม นัดใช่ไหมที่นัดว่าจะมา กราบขอขมา พูดไม่ออกอะแม่พูดไปพูดออก
ให้แม่มาแทนครอบครัวน้องโชคก็ไม่พอใจตัวเองก็เลยต้องมาเอง
คำถามสำคัญก็คือแล้วพกปืนไปทำไม นั่นสิ
อันนี้คือแบบตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวทุกคนถามเลยว่ายังเป็นเยาวชน
เอาปืนไปทำไม ไปเรียนหนังสือพกปืนไปทำไม
นักข่าวพยายามจะถามว่าพกปืนไปโรงเรียนทำไม
เจ้าตัวอ้างว่า จะเอาไว้ ป้อง กันตัว เอาไว้ก็ เจอกัน
ก็สองวันก่อนผมไปโรงเรียนผมโดนปืนไล่กดอะพี่พี่ผมคิดไงอะ
ใช่พี่ไม่สนิทอะไรขนาดนั้นพี่ ค่ะค่ะรอแม่เขาดีกว่าค่ะโอเคนะค่ะค่ะ กลับได้เลย จ้ากลับได้ขอบคุณ
นี่แล้วก็ก้มหน้าก้มตาเดินหันหลังใส่นักข่าวไป
หลังจากนั้นตัวผู้ก่อเหตุก็เตรียมนำพานไปขอขมาแม่กับยายของน้องโชค
แต่ทางครอบครัวของน้องโชคยังทำใจไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ให้ทางเจ้าคณะอำเภอบางใหญ่เป็นผู้รับผ่าน
และสอนผู้ก่อเหตุไปในตัว
เพราะแม่ของน้องโชคกับคุณยายของน้องโชคบอกว่า

ควรจะมาแสดงความเสียใจตั้งแต่วันแรกแล้ว

กับยายบอกว่าไอ้ที่คุยไปก่อนหน้านี้
ไอ้เสียงน้ำเสียงที่คุยแม้กระทั่งวันนี้เองอะ ครับ
เหมือนกับเขาไม่ได้รู้สึกผิดเลยอะ ลูกเขาก็แบบมาเลยผงผางเลยแม่แบบอะไรอย่างเงี้ยคือคำพูด
ที่ลูกเขาพูดมาแค่คำแรกเนี่ยเรารู้เลยว่า ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรแม่ผมไม่ได้ตั้งใจ นี่แหละคือไม่ได้ตั้งใจของลูกเนี่ยของคุณเนี่ยคืออะไร นะไม่ได้ตั้งใจแล้วที่ผมอะทำแบบนี้อะไรที่ผมอะพกไปพกปืนไปอะ
เพราะว่าผมมามีเรื่องกับคนนึงที่อยู่ในห้อง
เพราะว่าเขาเอาปืนบี้บี้ผมทุกวันเลย
ทางฝั่งแม่ของผู้ก่อเหตุค่ะ
แม่ของน้องเอนามสมมุติผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ

บอกว่าก็ลูกไม่อยากมาขอขมา

ใครก็ไม่รู้ขู่เต็มไปหมด
บอกมึงมายิงน้องกูทำไม

สารช่วยได้แต่ข้างนอกไม่มีใครช่วยนะ
เดี๋ยวเจอกูแน่ประมาณแบบนี้
แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าเนี่ยมันมีข้อความแบบนี้
ส่งข้อความเข้ามาเต็มไปหมด
แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าเสียใจค่ะ

เพราะว่าน้องโชคผู้เสียชีวิตก็เป็นเพื่อนกับลูกชาย

เหตุผลที่พกปืนไปโรงเรียนเพื่อป้องกันตัวเนี่ยแม่ไม่รู้

แม่ยืนยันว่าลูกชายแม่เสียใจแล้วก็เครียดมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

บรรยากาศตรงนี้นิดนึงค่ะคือญาติทางฝั่งของน้องโชคผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็ตำหนิแม่ของผู้ก่อเหตุนะคะ ก็คืออยากให้แม่ นำตัวผู้ก่อเหตุ
ก็คือลูกชายแม่ มาขอขมา ครับ
ที่เสียงออกไปคือเสียงผมที่ผมการันตี แม่จำได้ไหมว่าผมเป็นคนการันตี ที่เสียงออกไปคือเสียงผมที่ผมการันตี
มาได้เลย ผมการันตีความปลอดภัยให้ แต่ไม่มาเนี่ย มันไม่ใช่ ใช่
แต่เขากลัวไง กลัวทำไมตอนทำยังไม่กลัวเลย
ตอนที่มันเกิดเหตุยังไม่เห็นกลัวเลย ไม่ได้ตั้งใจ
ก็เข้าใจอันนี้ ถ้าไม่ได้ตั้งใจคำขู่ที่ผมเห็นเนี่ย
ไม่ต้องกลัวดิเรามันตั้งใจ บริสุทธิ์ใจ
ต้องมาน้องต้องมา ถ้าน้องไม่มาแม่ถือพานกลับได้เลยครับ
นี่ไง คือตัวผู้ก่อเหตุก็ต้องมาขอขมาต้องรู้สึกผิด
ต้อง สำนึกผิด จะให้แม่มา แทนมาเป็น ตัวแทนมา ได้เลย ผมกา รันตีความ ปลอดภัยให้
ทางญาติของน้องโชคเขาบอกว่ามัน ไม่ใช่แต่ไม่มาเนี่ย
กำหนดการสวดพระพิธรรมศพน้องโชคเนี่ยนะคะครอบครัวกำหนดเอาไว้ว่า
ถ้าวันที่ยี่สิบกันยายนนี้เนี่ยการสอบสวนคดียังไม่กระจ่าง
หรือยังไม่เป็นธรรมกับน้องโชคเนี่ยค่ะก็จะยังไม่ชาปนกิจนะคะ
จะเก็บร่างของน้องเอาไว้จนกว่าจะได้รับความยุติธรรม
แต่ถ้าตำรวจทำคดีจนกระจ่างแล้วก็จะมีการชาปนกิจตามกำหนด
คุณยายของน้องโชคบอกว่าหลังหลานชายเสียชีวิตเมื่อคืนนี้ค่ะ
คุณยายบอกรู้สึกได้ว่าอาจจะเป็นวิญญาณของหลานหรือเปล่า
มาปรากฏให้เห็นมานั่งเหม่อลอยอยู่หน้าบ้าน
จุดที่น้องโชคชอบนั่งใส่รองเท้าเป็นประจำก่อนไปโรงเรียน

ก็เลยรู้สึกว่าหลานคงรู้แล้วละมั้งว่าตัวเองเสียชีวิตไปแล้ว

เราเห็นว่าหลวงตาของน้องโชคบวชเป็นพระอยู่
ก็เห็นเหมือนวิญญาณน้องนั่งเหม่ออยู่หน้าบ้านด้วยฮะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะคุณผู้